ขโมยขโจรที่ก่อเหตุได้ในช่วงกลางวันแสก
รถจักรยานยนต์มักจะตกเป็นเป้าในการถูกขโมยอยู่บ่อยครั้งนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าง่ายและบางทีเนี่ย เจ้าของส่วนใหญ่
บางทีทิ้งกุญแจรถเอาไว้บ้างไม่ได้ล็อกรถเอาไว้บ้างนะคะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นภาพที่เจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าปิยพงโก้
แล้วก็เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยด้วยนะคะ
มาโพสต์ไว้ให้ชาวเน็ตช่วยตามหาคนร้าย
ย่องเข้ามาขโมยถึงในประตูหอพักเลย
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะรูปร่างผอมสูง

เดินผ่านมาที่หน้าหอพักลักษณะเหมือนดูลาดเหล่า
ทำทีไปนั่งบนรถอีกคันหนึ่ง

ตรงไปที่รถเป้าหมายเลยแล้วก็เข็นออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ
อันนี้คือลักษณะที่ทำเป็นมานั่งดูลาดเหลาก่อน

พุ่งตรงไปที่รถเป้าหมายเลย แล้วก็เข็นรถออกไป
นายปิยพงศ์เวียงศรีทองวัย ยี่สิบสอง ปีเจ้าของรถ
จอดรถคันนี้เอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ล็อกคอรถเอาไว้
รวมถึงรถคันนี้ไม่ได้ติดป้ายทะเบียนด้วย

แต่จังหวะที่เกิดเหตุเพื่อนออกไปทำงานค่ะ
รู้อีกทีก็คือค่ำวันที่ยี่สิบสามแล้ว
เพราะเพื่อนเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองกลับมาเอารถไปแล้ว
พอเปิดกล้องดูเท่านั้นแหละถึงได้เข้าใจเลยว่า
อ้าวเพื่อนไม่ได้เอาไปแต่ขโมยเอาไปแล้วค่ะ
ก็เลยรีบนำหลักฐานนี้ไปแจ้งความที่สพเมืองขอนแก่น
แล้วก็นำภาพลงในเฟซบุ๊คเพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันตามล่าตัวคนร้าย

ส่วนตัวเนี่ยถือว่าอึ้งเหมือนกัน
คิดเลยว่าคนร้ายจะกล้าขนาดเดินดุ่มเข้ามา
หอพักที่มีรั้วรอบขอบชิด

เขาก็เลยไม่ได้ล็อกคอรถเอาไว้
ก็ขอให้ตำรวจช่วยตามตัวคนร้ายให้ไล่โดยเร็วนะคะ
แล้วก็ฝากเตือนเจ้าของรถจักรยานยนต์
รถยนต์แม้กระทั่งรถจักรยานด้วยนะ